สจริงไม่จริง นะฮะนี่คือจุดเริ่มต้นของการโกง เพราะเมื่อเขาเข้าไปในอำนาจรัฐแล้วเนี่ยเขาก็ต้องตอบแทนให้กับคนซึ่งจ่ายเงินแก่เขานะจะกี่พันกี่ร้อยล้านกี่พันล้านก็แล้วแต่เพื่อมาใช้ในการเลือกตั้ง และเข้าไปทำอะไรครับ เข้าไปเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจเหล่านั้นนะครับ ออกนโยบาย จัดทำโครงการต่างๆ ให้ใบอนุญาต
ละครั้งแต่ละครั้งมันมีค่าตอบแทน มันมีส่วนต่างๆ ซึ่งเป็นคืนสู่ธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นหมื่นล้านบาท เราไม่มีสิ่งนั้นเลยนะฮะเราไม่มีสิ่งนั้นเลย แต่ว่าเริ่มต้นก็คือว่าในประเด็นนี้เบื้องต้นทำอย่างไรครับ ใเสรีรวมไทยทำยังไงคะ นแง่ของประชาชนก็ต้องหาทางที่จะบอกว่าไม่เอาพรรคการเมืองที่ซื้อเสียง อะ

เป็นเจ้ากระทรวงไหนก็จะใช้อำนาจของเจ้ากระทรวงดังกล่าวในการที่จะแสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่จากกระทรวงที่เขากำกับควบคุมดูแลซึ่งจะทำยังไงเราเห็นไหมครับว่าคนเหล่านี้เวลาอยู่ในกระทรวงต่างถนนไปจังหวัดนี้เยอะเหลือเกินนะฮะเคือนไปจังหวัดนี้เยอะเหลือเกินโครงการต่างไปยังบริษัท

ที่กำกับดูแลและดำเนินการในเชิงกฎหมายอย่างเข้มงวด นโยบายเสรีรวมไทยคือใครโกงก็แล้วแต่นะครับ จะต้อง ดำเนินการในการยึดทรัพย์นะครับ ในการที่เอาเงิน คืนนะครับ และคดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะต้องดำเนินการ ไปยัง หน่วยไอะ อะ ค่ะปยังส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะฮะเงินโอนไปยังลูกหลาน ยึดทรัพย์ถึงลูกหลานครับค่ะ ค่ะ

ต้องเลือกเสรีรวมไทยเพราะเป็นพรรคตรวจสอบครับ